ทำไมฮะเอามาโชว์กันขนาดนี้
เดี๋ยวเอาก๋วยเตี๋ยวเรือมาหักเลยดีกว่า

หม้อไฟครับก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อไฟฮะ

แต่ก่อนเนี่ยเปิดร้านกาแฟสดแล้วก็ร้านขายของฝากนะ

ลูกค้าเกลี้ยงแต่ที่ยังอยู่คืออะไร

ไหนจะค่าจ้างลูกน้องค่าน้ำค่าไฟ
ตัดสินใจลองเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ
เริ่มค้นหาสูตรก๋วยเตี๋ยวในอินเทอร์เน็ตนะ
นี่คุณผู้ชมลองดูนะครับ
แล้วก็ตัดสินใจเฮ้ยลูกน้องเองไปอบรมมาสินะ

กลับมามาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวถูกปากนะครับ
ติดกับร้านขายของฝากแล้วก็กาแฟสดนะฮะ

ก๋วยเตี๋ยวก็รสชาติรสชาติถูกถูกปากอร่อยนะครับ
เส้นเหนียวนุ่มมีแคบหมูด้วยทอดทำใหม่ทุกวัน
ปัจจุบันนะครับมันส่งกันครับคุณผู้ชมครับ
ลูกค้าประจำร้านก๋วยเตี๋ยวมาอุดหนุนทุกวัน

แล้วมันส่งกันก็คือยอดขายที่ร้านกาแฟสด

มันดีไปด้วยอย่างไม่น่าเชื่อครับคุณผู้ชมครับ

ก๋วยเตี๋ยวชุดหม้อไฟสุดคุ้มนะครับ

มีหม้อไฟมาแคบหมูมา
เส้นใหญ่หมี่ขาวบะหมี่วุ้นเส้นมา

ก๋วยเตี๋ยวหมูสดหมูตุ๋นชิ้นตับ

ราคานะธรรมดาชามละสิบห้าบาท

ถ้าพิเศษสามสิบบาทฮะ
ส่วนเมนูกาแฟสดก็มีแก้วละห้าสิบบาทครับ
แล้วก็เมนูยอดฮิตคือน้ำอินทภารำ
เขาบอกว่ามีที่เดียวในประเทศไทย

ต้องซื้อกลับไปฝากคนที่บ้านด้วย
เอาใครอยากไปชิมนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือ
ถูกปากนะฮะแล้วก็กาแฟคุณไข่

เส้นสระบุรีหล่มศักดิ์ตะบนสระประดู่
อำเภอวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรชบูรณ์ครับ